ท่ารำของตัวพระตัวนางและเทวดามีท่ารำซึ่งเป็นท่าแม่บทถึงหกสิบแปดท่า
ดังตัวอย่างจากบทละครเรื่องรามเกียรพระราชนิพลในรัชกาลที่หนึ่ง
ตอนนารายปราบนนทุกข์ดังนี้
เทพประนมปฐมพรมสีหน้า สอดสร้อยมาลาเฉิดฉิน ทั้งกวางเดินดงหงบิน กินรินเลียบถ้ำอำไพ
การฝึกหัดท่ารำจะใช้สองจังหวะคือจังหวะเพลงช้าและจังหวะเพลงเร็ว
หน้าทับตะโพนให้จังหวะเพลงช้า คือจะโจงจะทิงโจงทิง
ส่วนหน้าทับตะโพนให้จังหวะเพลงเร็วคือตุ๊บทิงทิง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน